ล่ะคุณผู้ชมค่ะในพื้นที่ของจังหวัดสกลนครก็ถือว่าน่าเป็นห่วง
เพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของปริมาณน้ำในเขื่อนกันหน่อย
เขื่อนน้ำอูนค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ปริมาณน้ำเพิ่ม
ความจุขึ้นอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบล้านลูกบาทเมตร
แต่ว่าทางผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำอุ่นบอกว่า
ยังรับน้ำได้ในกรณีฉุกเฉินอีก
แต่ไม่ประมาทค่ะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ปริมาณน้ำในเขื่อนน้ำอูนเมื่อวานนี้อยู่ที่ห้าร้อยหกสิบเจ็ดล้านลูกบาทเมตร
สูงเกินกว่าความจุที่ระดับเก็บกับน้ำ
ล้านลูกบาทเมตรหรือร้อยละหนึ่งร้อยเก้าของความจุอ่าง
ทางด้านนายอาคมชัยมงคลผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำ
และบำรุงรักษาน้ำอูนบอกว่า
ฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องบริเวณเทือกเขาภูพาน
และบริเวณนิคมน้ำอูนมีปริมาณน้ำสะสมอยู่ที่สองร้อยมิลลิเมตร
ทำให้น้ำไหลลงมาเติมเต็มในเขื่อนน้ำอุ่นอย่างต่อเนื่อง
ระดับน้ำในเขื่อนเพิ่มสูงขึ้นประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตรต่อชั่วโมงคุณผู้ชม
ระบายออก สี่สิบ ลูกบาทเมตรต่อวินาทีนะคะ

อัตราการเพิ่มขึ้นของน้ำในเขื่อนนั้นลดลง

เฉลี่ยเพิ่มขึ้นที่ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรต่อชั่วโมง
หรือหกสิบห้าลูกบาทเมตรต่อวินาที
คือให้ดูข้อมูลเรื่องของปริมาณน้ำการเพิ่มขึ้นการลดลงเนี่ยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะสูงกว่าความจุในระดับปกติ
แต่ผอ.บอกว่ามีพื้นที่ว่างในการรองรับน้ำได้ในกรณีฉุกเฉินอีก สองร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
มีแนวโน้มนะคะว่าฝนที่ตกลงมาจะลดลง
แล้วก็เชื่อว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแต่ก็ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิด
โดยเขื่อนน้ำอูนเนี่ยนะคะเคยเกิดน้ำล้นความจุระดับปกติเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาละ

และเส้นทางน้ำที่ไหลออกจากเขื่อนน้ำอูนนั้นนะคะจะไม่ไปเติมเต็มน้ำที่ท่วมขังอยู่ในตัวเมืองสกลนคร
เนื่องจากจะไหลผ่านอำเภอพังโคนอำเภอพันนานิคม
แล้วก็ไหลไปทางอำเภอนาว่าลงสู่แม่น้ำสงครามในอำเภอศรีสงคราม
จังหวัดนครพนมก่อนที่จะไปสู่แม่น้ำโขงต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนนายเลิศชัยศรีอนันต์ผู้มนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำ

ก็คาดว่าวันนี้จะไม่มีน้ำล้นออกจากธรรมนบดินอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น
จังหวัดสกลนครแล้วอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ก็กลายเป็นกระแสแล้วฮะ
บางคนก็บอกว่าอ่างเก็บน้ำนี่แตกหรือเปล่า
ทำไมน้ำถึงล้นออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
กรมชมประธานบอกว่าขอชี้แจงข้อเท็จจริงกรณี
กรณีน้ำกัดซะสรรเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น
จังหวัดสกลนครบอกว่าก่อนเข้าสู่ฤดูฝน
อ่างเก็บน้ำแห่งนี้มีน้ำเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ล้านลูกบาศก์เมตร
จากความจุอ่างเก็บน้ำ สองจุดสี่ศูนย์ ล้านลูกบาทเมตร
แต่เนื่องจากมีฝนตกชุกมากในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นเป็นจำนวนมาก
จนทำให้มีน้ำเต็มอ่างเก็บน้ำในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ
ก็บอกว่าเป็นการน้ำมันเต็มอ่างเท่านั้น
ยังไม่ใช่เป็นการเขื่อนแตกแต่อย่างใดนะครับ

ผู้ว่านครพนมสกลนครก็ยืนยันด้วยนะคะในเรื่องนี้

แต่ก็อย่างที่บอกค่ะบางทีข่าวออกมาเนี่ย
เวลาที่น้ำมันล้นหรือว่าเขื่อนมันขาดนิดนึง

คนก็เลยแตกตื่นแล้วก็ตื่นตระหนกนะคะ
พอโครงการชมประธานสกลนครบอกว่าขณะนี้เนี่ย

ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแต่ว่าก็กำลังเร่งเรื่องของการระบายน้ำนะครับ
ขณะที่ภาพรวมสถานการณ์น้ำในสกลนครกรมชลทานได้
นำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้ง ยี่สิบห้า เครื่อง
เพื่อเร่งระบายน้ำลงน้ำโขง
ประกอบกับปริมาณฝนที่ลดลงแล้วนะครับ
เชื่อว่าสถานการณ์น้ำในตัวเมืองจังหวัดสกลนครก็จะเริ่มดีขึ้นในวันนี้นะครับ
ส่วนอีกเขื่อนหนึ่งฮะเขื่อนลำเปล่าที่จังหวัดกาลสิน
ยังสามารถรองรับน้ำได้อีกหกร้อยกว่าล้านลูกบาทเมตร

อันนี้ผู้มนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทธกวิทยากรมชมประธานเปิดเผยออกมานะครับ
ดูทางด้านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผนะคะ
ก็ได้รายงานสถานการณ์น้ำในเขื่อนน้ำพุง
ว่าพื้นที่รับน้ำของเขื่อนน้ำพุงเนี่ยยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
ปริมาณน้ำก็ไหลเข้าอ่างตอนนี้เริ่มคงที่คาดว่าระดับน้ำจะถึงระดับสันช่องระบายน้ำล้นที่ระดับ สองร้อยแปดสิบสามจุดแปดแปด เมตร
จากระดับน้ำทะเลปานกลางในคืนวันนี้นะคะ
โดยระดับเก็บกักปกติเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ระดับ สองร้อยแปดสิบสี่ เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะ
สำหรับปริมาณน้ำที่ไหลข้ามสันฝ่ายนี้ก็จะไหลลงไปรวมกับปริมาณน้ำหลากด้านท้ายน้ำลงสู่ลำน้ำพุงนะคะ
โดยกฟผ.เขื่อนน้ำพุงก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ติดตามระดับน้ำแล้วก็ดูแลความปลอดภัยของสันเขื่อนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะครับ